ถ้าอยากจบนะแค่มานอนด้วยนอนเฉย

ให้มีอะไรด้วยเถอะเดี๋ยวให้พันหนึ่งอย่างนี้ไหม

หนูว่าถ้าแบบนี้หนูไม่เอาหนูไม่ยอมอย่างนี้ไหม

มันไม่จบตรงที่ว่าเขาเอารูปโพลหนูน่ะ

ถ้าไม่ถ่ายให้อีกก็คือจะไม่จบ

แก้บอกกับนักข่าวใช่ไหมคะว่าติดต่อหนูไม่ได้

วัน ทักวันนี้ก็ทักมาเมื่อวานก็ทักมา

วันนี้คุยกันในเรื่องของลุงวินกับน้องซายหน่อยนะครับ
เป็นข่าวมาสองสามวันแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
คือลุงวินเนี่ยแกเป็นคุณลุงวัยห้าสิบแปดปี

เป็นคนเปิดเรื่องแล้วออกมาให้ข่าวให้ข้อมูลบอกว่า
แกเนี่ยเทียวไลท์เทียวคือ
แล้วก็ติดต่อรวมทั้งโอนเงินให้
ให้เงินไป กับเด็กสาวในหมู่บ้านคนหนึ่ง
ความจริงอยู่คนละหมู่บ้านนะฮะแต่ห่างกันไม่ไกลแค่สี่ห้ากิโลเมตร
หมดเงินไปเกือบสองแสน แต่แขนนี่ไม่ได้จับ เพราะว่าสาวเนี่ย
คอยแต่ผัดผ่อนคอยแต่หาทางหลีกเลี่ยงทั้งทั้งที่เวลาจะโอนเงิน
ให้เวลาอยากจะได้เงินเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะมาเจอแบบนั้นแบบนี้
แต่อีกมุมนึง น้องที่ถูกพาดพิงเขาก็ออกมาแก้แก้ข้อมูลนะฮะ
ออกมาแก้ข่าวบอกมันไม่ใช่อย่างที่ลุงบอกนะ นี่เป็นภาพที่
เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับที่อุดรธานีคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปเจอน้องซาย ไปเจอลุงวินที่บ้าน
ทำท่าเหมือนจะเคลียร์กันได้นะว่าจะจบแบบไหนอะไรยังไง
ปรากฏว่าเจอเมียลุงวินออกมาถือมีดออกมาด้วย ก็เลยยัง
เคลียร์กันไม่จบท่านผู้ชมครับคุณภูริพัฒน์บอกว่าน้องซาย
เนี่ย เธอก็อยากขอความเป็นธรรมในมุมของเธอแล้วก็อยากจบ
เรื่องกับลุงวินจริงๆความจริงอยากจบมาตั้งนานแล้วแต่มัน
ไม่จบสักทีในมุมของลุงวินเมื่อวานนี้ตะโกนคุยกับน้อง
ทรายเพราะว่าเข้าไปใกล้กันไม่ได้เนี่ยนะฮะ บอกลุงก็อยากจบ
เหมือนกันเงินทองก็ไม่เอาก็ได้ที่ว่าโอนให้ไปเกือบสองแสน
เนี่ย แต่น้องซายบอกล่าสุดลุงยังส่งข้อความมาทางแมสเซจเฟซบุ๊ก
ทวงเงินอยู่เลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยเชิญมาคุยกัน
หน่อยนะฮะลุงวินถ้าดูอยู่ ผมพยายามติดต่ออยู่นะฮะยังไงลุง
รับโทรศัพท์ด้วยก็ได้นะครับเผื่อจะได้คุยกันได้เคลียร์
ว่าเออตกลงแล้วจะจบกันยังไงดีและแขกรับเชิญที่อยู่
ผมในรายการนะครับน้องซายนะฮะที่เป็นคู่กรณีของลุงวิน
อีกคนนึงคือเพื่อนของน้องซายชื่อน้องตูนนี่เป็นคนที่
น้องซายบอก คนต้นเรื่องเลยล่ะสืบเนื่องจากวันนั้นอยากกิน
หมูกระทะกันตูนบอกให้ซายเนี่ยลองไปขอเงินลุงวินหน่อย
เดี๋ยวแกก็ให้เงินแล้วก็ซีเนียยาวเลยนะฮะแล้วก็แน่นอน
ครับทุกผู้ชมครับเรื่องนี้เราพูดคุยกันเราไม่ได้ต้องการ
เพื่อจะ เอาสนุกเอามันหรือว่าจะต้องการให้เป็นดราม่าอะไร
ต้องการสะท้อนแง่มุมทางสังคมและในแง่มุมของกฎหมายด้วย
ผมเลยเชิญทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
มาพูดคุยแล้วก็มาให้ข้อมูลในเรื่องของมุมทางกฎหมายด้วยนะครับ

คือคงต้องเชิญมาเพราะว่ามันก็มีมีมุมในแง่ของกฎหมายแทรกอยู่ในเรื่องของทั้งสองท่านเนี่ย
คือวันนี้ถ้าใครกำลังตามเรื่องของลุงหวินอยู่นะ เดี๋ยวสิ่งที่น้องชายจะพูดต่อไปเนี้ย เป็นเรื่องอันตราย

โอ้โหอ้าว ทีนี้น้องซายคือล่าสุดบอก ลุงหวินแกยังส่งข้อความมาหาอยู่เลยใช่ไหม

ซึ่งความจริงเมื่อวานนี้ตอนที่คุณชิวภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราไปที่อุดรธานีได้เจอกับทราย

แล้วก็เหมือนกับตะโกนคุยกันลุงแกก็บอกจบจบจบ
ใช่ค่ะ หนูแกไม่ยอมให้เข้าไปใกล้ค่ะคือแบบถ้าเขาไปใกล้ให้หนูเข้าไปแค่คนเดียวไม่ให้นักข่าวไปไกลไม่ให้ไปใกล้ไหม ไม่ให้ใครก็ตามเข้าไปนอกจากหนูคนเดียว

แกบอกว่าจบจบกันไปเลย ไม่เอาแล้ว

แล้วข้อความที่ส่งมาเมื่อเมื่อคืนล่าสุดบอกว่ายังไงหลังจากที่ที่ได้ไปเจอที่บ้าน

ทวงเงินสี่พันเงินสี่พันคือเงินรอบล่าสุด

เดี๋ยวเราจะพยายามติดต่อลุงวินเรื่อยนะครับ

ทีนี้เอาเรื่องที่เกิดขึ้นก่อน
น้องซายลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าจุดเริ่มต้นเลย
ที่เราได้เจอกับลุงวินแล้วก็รู้จักลุงวินเนี่ย

ตอนเดือนพฤษภาคมค่ะ

พฤษภาปีหกสี่เมื่อกลางปีกลางปีหกสี่นะฮะ

วันนั้นหนูก็ไปเล่นกับน้องตูนปกติค่ะ

อ่า

ทีนี้ลุงแกก็ติดต่อน้องตูนมาว่า

ค่ะแต่ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่

แล้วอยู่ดีเขายังไงลุงวินมาบอกตูนว่ายังไง
เห็นหนูบอกว่าแล้วลุงบอกว่าลุงวิน
ลุงวินบอกหนูว่าหาเด็กให้ลุงหน่อย

แล้วทีนี้พี่ซายเล่นกับหนูอยู่หนูก็เลยถามพี่ซายว่า
เอาอะไรนะเอาเฟสเหรอค่ะอ๋อหมายถึง

แกก็บอกแค่ค่าหมูกระทะแต่แกให้เราพันหนึ่งเนอะวันนั้นน่ะ
ให้มาพันหนึ่ง คือวันนั้นพอตูนเอาเฟสของซายไปให้ลุงวิน แกก็เลยให้เงินพันหนึ่ง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะพวกหนูก็ไม่คิดอะไร ก็เลยเอาเฟสพี่ซายให้
ให้เป็นอะไรเงินสดนี่แหละ ใช่ค่ะ
แล้วลุงวินแกบอกหลังจากนั้นมันอะไรที่ข่าวที่แกออกมาให้ข่าววันแรกเลยแกบอก
วันนั้นสัญญาว่าถ้าให้เงินไปเนี่ยแล้วซายยัง กระซิบอยู่ข้างหูบอก
เดี๋ยวลุงไปรอหนูที่กระท่อมที่สวนยางพาราได้เลยนะแล้วเดี๋ยวหนูจะมาหา
น่าจะประมาณเดือนกว่าได้พี่ถึงถึงเห็นหน้าแก
อืม แล้วมีไหมที่บอกคืนวันกินหมูกระทะบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาอะไรเนี่ย
พี่ขนาดนั่งใกล้หนูยังไม่ใกล้เลยขนาดแกเดินมาหนูยังเดินหนีเลยเดินตามมา
หมายถึงวันแรกที่เจอนะ ใช่ค่ะ
แกก็รู้แล้วแกก็พยายามจะเดินตามเราแต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้เข้าใกล้เลย เราก็ไปไปกินหมูกระทะของเราเอง ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเงินหนึ่งพันที่ได้ไปเราก็ไปไปกินอะไรของเราก็ว่ากันไป
ถ้าอยากถ้าอยากเจอเขาเหรอถ้าอยากเจอก็ต้องเอาเงินมาเดี๋ยวต้องไปซื้อหมูกระทะซื้ออะไรมากินกัน
อืม ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อย ใช่ค่ะ แล้ว
แล้วทำไม ทำไมมันถึงกลายเป็น ที่แกบอกโอ้โหเป็นปีอะปีกว่า
เกือบสองปี หมดเงินกับทรายไปสองแสนเหรอ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้เรื่อยอะพี่
มันกินหมูกระทะยังไงหมดเกือบสองแสน
มันมีอย่างอื่นบ้างไหมแกบอกค่าเทอมก็จ่ายให้ทรายใช่ไหม
โอ้หมูกระทะสองแสนมันเวอร์มากค่ะพี่
มีใช้หนี้ใช้หนี้แทนทรายอีก
เนี่ยที่แกบอกเงินต่างที่แกให้ทรายไปเนี่ย
นั่นหมายความว่าหลังจากนั้นอะพอเขาได้เฟสเราแล้วเนี่ย
เขาก็มีการติดต่อกับเราตลอดใช่ไหม
ก็ติดต่อนะพี่แต่ส่วนมากหนูก็แบบช่วงนั้นอะ
คือหนูมาเล่นอยู่ที่บ้านน้องตูนตลอดเลย
แกก็จะแบบบอกลุงตู่ถามว่าเห็นหนูอยู่นั่นไหม
แกก็จะแบบแอบมาดูตลอดมาดูมาหา
มามาดูที่หน้าต่างบ้างหน้าต่างห้องบ้างหรือแบบว่า
หน้าต่างบ้านใคร หน้าต่างบ้านน้องตูนค่ะ

แค่แบบว่ามันเป็นทางผ่านไปทุ่งนาแก
แกจะขับรถรถรถอีแตนใช่ไหมรถอะไรรถไถอะพี่
แกขับไปแล้วแกจะมาจอดไว้ข้างบ้านน้องตูน
แล้วก็จะจอดลงมามาดูว่าหนูอยู่นี่ใช่ไหม
ถ้าเห็นแบบมีสาวเยอะอย่างนี้แกก็แบบว่า

หมายถึงถ้าไม่ใช่เราแกก็จะบอกกับสาวคนอื่นอย่างนี้เหรอ?

ใช่หรือไม่มีหนูก็ช่าง
แกก็บอกว่าอยากได้ตังค์ไปกินเหล้าไหม
ก็ให้น้องตูนไปเอาเหมือนเดิม

ถ้าพี่สรุปอย่างนี้นะครับก็คือ
ตั้งแต่วันแรกที่ เราได้ เจอกับลุงวินที่ว่าให้เฟซไป
เพื่อลุงวินจะได้ให้เงินไปกินหมูกระทะเนี่ย
หลังจากนั้นลุงวินก็ได้เฟสของซายใช่ไหมครับ

แล้วเขาก็พยายาม ติดต่อเข้ามาทั้งทางข้อความก็มี
หรือไม่ก็รู้ว่าทรายอยู่ที่ไหนก็พยายามไปดู

เพื่อหวังจะได้เจอเจอเราค่ะคือไอ้วันแรกอะตูน

ให้หาเพื่อนมามาให้แกหน่อยเนี่ย
นิยามความหมายของแกคือให้หาแบบไหนอะ
ให้บอกให้หาเด็กให้ที่อยากที่ ที่อยากได้ตังค์
หาเด็กที่อยากได้ตังค์ให้หน่อย

หมายถึงว่าต้องยังไงต้องไปอยู่กับแก
ต้องไปมีอะไรกับแกหรือว่าอะไรยังไง

รู้ค่ะ หนูก็เล่นกับพี่ซาย

คือหนูก็ไม่รู้หรอกหนูก็รู้ว่าแกบอกว่าอย่างนี้
ให้หามาแล้วก็เอาเฟสมาให้แกหนูก็เลยเอาเฟสของพี่ซายให้ไป

ทีนี้ซาย ในวันนั้นน่ะ
ซายพอพอตูนเข้ามาบอกอะซาย ซายรู้สึกไงคือ
เออทำไมถึง ให้เฟสเราไปแล้วก็เนี่ยต่อเนื่องมาเป็นปีเนี่ยก็ ก็
ติดต่อกับแกตลอดแล้วแกก็โอนเงินให้ตลอดเนี่ย
หนูก็คิดแค่ว่าเออให้ไปแล้วก็จบก็ได้ตังค์มากินหมูกระทะแบบ
หนูก็ไม่ได้คิดอะไรอะพี่คือแบบว่า รอบเดียวก็น่าจะจบ
แต่ลุงแกก็มาตื้อเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบเกิดเรื่องตอนที่แบบว่า
น้องตูนไปยืมตังแกมาจ่ายค่างวดรถ

แล้วเพื่อนก็บอกว่าไม่ต้องคืนแค่เอาพี่ชายมาหาให้ให้ไปบอกพี่ชายมาหา

ก็หนูก็ไปบ้านน้องแล้วก็ลุงแกก็มา ก็มาเองค่ะ

ก็ไม่ได้คุยหนูก็หนีดิพี่ถ้าหนูเห็นแก

มาตั้งแต่พฤษภาคมหกสี่เนี่ยจนสืบเรื่องมาถึงวันที่ว่า ลุงแกไปให้คงให้ข่าวแล้วเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ย
แกก็จะพยายามจะเจอทรายให้ได้

โดย เราเองหรือว่าเพื่อนเราเองเนี่ยก็จะพยายามคุยกับแกว่า
เออถ้าเกิดอยากเจอ ต้องโอนเงินมาให้แบบนี้หรือเปล่า

โอนมาตลอดโดยที่ซายเองพอพอเจอแกปุ๊บซายก็หนีตลอดซายก็หนีตลอด
บางครั้งเราก็ไม่รู้ไงพี่ว่าแบบน้องคุยอะไรกับลุงไง
ก็ความเป็นเด็กของน้องใช่ไหมคะแบบว่า
เออถ้ากูแค่แบบ พี่สายมาเล่นด้วยแค่บอกแกว่าพี่สายอยู่นี่แกเห็นหน้าพี่สายกูได้เงินคือจบ
น้องก็คิดแค่นั้นน้องก็เป็นเด็กไงพี่
แต่ในมุมของแกเนี่ยแกหวังถึงขั้นที่ว่าอยากจะมีอะไรกับเราอย่างนั้นใช่ไหม

รู้ค่ะวันที่หนูรู้คือวันที่แบบว่า วันนั้นน่ะน้องตูนให้หนูพาบอกว่าพี่พาไปเอาตังค์หน่อย
อีกแล้วแบบจะพาไปเอาตังค์ที่แกอีกแล้วอย่างเงี้หรอ
หลังโรงเรียนคือคือรอบเดียวที่หนูไปเอาพาน้องไปเอาตังค์คือรอบเดียวค่ะที่หนูเคยไปกับน้อง อืม
คือพอไปถึงโรงเรียนใช่ไหมคะลุงก็เอาตังค์ให้น้อง คือหนูกับน้องขับรถแบบว่าพี่จะกลับบ้านพอดีคือขับไปคนละทางอยู่แล้วไงพี่
หนูก็ขับมาลุงก็แกก็ขับตามหนูมาหลังจากที่เอาเงินให้น้องหนูก็เลยว่าขับตามมาทำไม
ลุงแกก็เลยบอกว่าเอาเงินก็จ่ายไปแล้วก็ต้องมานอนด้วยสิ หนูก็เลยถามว่าทำไมต้องไปนอน ก็จ่ายหนี้ให้แล้วไงเมื่อกี้

คือซายพอพอฟังจากฟังอย่างนี้เนี่ยเนี่ยมันทำให้ลุงวินเนี่ย
แกพูดแล้วก็บอกกับนักข่าวว่าคือถ้าเกิดไม่ชอบแกเนี่ย
มาหลอกมาให้ความหวังแกทำไม เป็นปีเกือบปีกว่าเนี่ย
หลอกให้แกโอนเงินให้อะไรต่างนานาเนี่ยแล้วก็ถึงเวลาก็บอกจะมาเจอจะมาเจอ
ก็ไม่เจออย่างเงี้ไปไปหลอกให้ความหวังเขาหรือเปล่า
เพื่อจะหลอกเอาเงินเขาหรือเปล่า เออหนูบอกแกตลอดหนูหนูตลอดว่าหนูไม่ได้ชอบแก
หนูไม่ชอบคนแก่หนูเกลียดหนูรังเกียจ บอกแกตลอดเลยเหรอใช่
บางครั้งหนูก็ด่าว่าแบบแกชอบพูดเหมือนว่าตัวเองแบบยังเป็นนุ่มอยู่
ยัง smart อยู่นะยังหล่อยังเท่เป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้
ยังแข็งแรงอยู่เลยแบบมีสาวตั้งหลายคนที่สนใจแกที่ไม่ใช่หนูหรอก
ถึงแบบว่ามันไม่ได้มีผู้หญิงคนเดียวในโลกหรอก
มีผู้หญิงตั้งมากมายที่รอแกแบบเอาตังค์ให้ใช้แล้วก็ยอมมามีอะไรด้วย
ถ้าไม่ชอบทำไมไม่แบบไม่ต้องโอน ไม่เอาลุงอย่ามายุ่ง
คือมันโอนมาโอนมาโอนมาจนแกบอกว่าเกือบสองแสนแต่ซายบอกไม่ถึงหรอก
ซายบอกเท่าไหร่นะ ประมาณแสนต้นต้นค่ะ อ่าแต่มันก็เยอะอะแหละใช่ไหม
มันก็เยอะ แต่ทีนี้ เออทำไมไปเอาของเขา ค่ะมันก็เยอะค่ะ
ถ้าเกิดไม่ได้ชอบเขาไปไปเอาเงินเขาทำไม
ก็เขาเสนอมาไงคะว่า จะเอาไหมเงินค่านั่นค่านี่ หนู
หนูก็เอาสิคะหนูก็แบบว่าเอ้าอยากให้ก็เอามาสิ
ก็โอนมาสิหนูก็บอกแค่นี้ แต่ถึงเวลาเราก็ไม่ไปเจอ
ไม่ไปเจอค่ะ หนูว่าหนูไม่ชอบถ้าอยากโอนให้ก็โอนมาเลย
หนูก็พูดอย่างนี้ถ้าอยากให้ก็โอนมาไม่อยากให้ก็ไม่ต้องโอน
หนูก็บอกอย่างงี้ ไม่สงสารแกบ้างเหรอ ไม่สงสารค่ะเพราะว่าแกชอบพูดให้หนูแบบ
ในทางลบแบบหรือคำพูดแย่แย่บ่อยมาก อืม
ยังไงคือหมายถึงว่า เขาไปพูดยังไงให้ให้เรารู้สึกว่า
เราถูกมองในทางลบหรือว่าเรา เราได้ฟังบอกมันเป็นคำพูดที่แย่
บอกว่าหนูเป็นกะหรี่
อย่างนี้เลยเหรอใช่กะหรี่ขายตัวหาตังค์ให้ตัวเอง
ส่งตัวเองเรียนอะไรประมาณนี้ คือเท่าที่เท่าที่ฟังมาเนี่ย
นั่นเท่ากับว่าซายกำลังจะพยายามบอกว่า ความจริงแล้วเนี่ย
บอกลุงวินตลอดว่าไม่ได้ชอบลุงวินนะ แต่ลุงวินก็พยายามที่จะ ค่ะ
ตื้อตลอดเพื่อจะเจอทรายให้ได้ แล้วก็โอนเงินให้ตลอด ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม แต่ในมุมลุงวินเขาก็มองในมุมของเขาที่ว่า ใช่ค่ะ
คือถ้าไม่ชอบเขาเนี่ยโอ้โหมามาหลอกเขาทำไม
แล้วเขาก็จ่ายเงินให้เยอะแยะค่าเทอมก็จ่ายให้
ค่าเทอมด้วย ค่าเทอมด้วยใช่ไหม ใช่ไหม ลุงหวินบอกจ่ายค่าเทอมมีไหมครับ
จ่ายค่าเทอมให้ ไม่ค่ะหนูหนูเลิกเรียนไปแล้วนะพี่หนู
หนูเรียนแค่ชั้นปวชสาม คือตอนนี้ไม่ได้เรียนแล้วไม่ได้เรียนค่ะ
แล้วเขาจ่ายแล้วลุงวินจ่ายให้ใครอะ แกก็แบบคิดไปเองว่าเออ
ที่แรกน่ะแกพูดให้หนูว่าหนูอะมาอยู่ไปอยู่อุดรครับ
อยู่ในเมืองเพื่อแบบว่าไปขายตัวในเมืองอืม
ไปเป็นเด็กไซไลน์แบบว่าไปเป็นเด็กเสียยังมีแชทอยู่เลยพี่นี่
ไปเป็นเด็กเสียไปตามรถตู้ใครต้องการก็ไปส่งว่ามีคนไปบอกแก
ว่าทำงานที่ขับด้วยกลางคืนทำงานที่ขับกลางวันนี้ทำงานไซส์ไลน์
ส่วนมากที่คุยกับลุงวินทรายคุยทางไหนครับ แชท แชทค่ะ Messenger ค่ะ
เซ็นเจอร์เฟซบุ๊คค่ะแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งบอกว่า
เคยไปหาลุงวิน ถึงบ้าน หรือว่ากระท่อมหรือว่าขนำที่สวนยางพารา
ค่ะ แล้วมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงนั้นนะฮะ
เดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับเดี๋ยวฟังทางซายหน่อยนะครับว่า
เออคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ซายบอกซายเองก็พยายามจะจบแล้ว
แต่ลุงวินเขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่ซายบอกนะ

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับเราพยายามโทรหาลุงหวินอยู่นะฮะ
ลุงวินยังไงรับโทรศัพท์หน่อยนะฮะทีมงานโทรไปเมื่อสักครู่
เบอร์ก็ไม่น่าผิดนะแต่เสียงปลายสายเขาบอกอันนี้ไม่ใช่ลุงวิน
ก็ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงนะฮะคือลุงวินถ้าถ้าเกิดว่าอยากจะคุย
ที่บ้านลุงวินเนี่ยแล้วคุยกับซายเนี่ย
มันยังไม่จบดีนะถ้าอยากจะแบบเอาจบแบบเคลียร์
จะยังไงกันต่อเนี่ยจะได้ชัดเจนกันไปนะครับ
คือซายต้องยอมรับนะว่าพอได้ฟังเรื่องราวจากทางทางน้องซายเนี่ย
หรือว่าน้องตูนก็แล้วแต่นะครับ หลายคนก็มีคำถาม
ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐทีวี
ไทยรัฐออนไลน์ทางยูทูปด้วย คำถามก็คือนั่นแหละ
เหมือนที่พี่ถามเมื่อสักครู่นี้เผื่อให้ซายตอบชัดอีกทีหนึ่งคือ
คือถ้าไม่ได้ชอบแกไม่ชอบคนแก่ เห็นบอก
แกบอกไปว่าแกเหี่ยวด้วยนะลุงวินอะ คือแล้วไปเอาเงินเขาทำไมตั้งเป็นปี
ตั้งเป็นแสนอย่างเงี้ยอืม ก็เขาอยากให้ค่ะเพราะแบบว่า
หนูไม่พูดด้วยอย่างนี้แกก็จะชอบพิมพ์มาว่าเอาไหมเงินน่ะ
จะเอาเท่าไหร่จะโอนให้ พรุ่งนี้นะอะไรประมาณนี้พี่
ตอบหน่อยอย่างนี้นะ ใช่ค่ะ ซายกำลังบอกว่าแกเสนอมาเอง
โอนมาก็โอน หนูว่าอยากโอนก็โอนสิไม่โอนก็ไม่โอน
เห็นบอกว่าเคยพยายามจะจบอยู่ครั้งนึงแล้วต้องไปหาลุงวินแกที่บ้านในสวนยางพาราใช่ไหมครับ
ค่ะมันเป็นยังไงวันนั้นครับ คือวันนั้นแกบอกว่า
คือเรื่องมันบานปลายแล้วนะใช่ไหมพี่พอเรารู้ว่าแกมีเมียแล้วอืม
คือเรา เพิ่งรู้ว่า อ๋อตั้งตั้ง ตั้งแต่แรก คือไม่รู้เลยเหรอว่าแกมีเมียแล้วรู้เมื่อไหร่
ตอนแรกไม่รู้ค่ะน่าจะประมาณ สี่เดือนได้ที่หนูเพิ่งรู้ว่าแกมีเมียเพราะว่าหลานแก
ไปขู่แกว่าถ้าปู่ไม่ให้ตังค์หนูซื้อเสื้อผ้าหนูจะไปฟ้องย่านะ
เอาแล้วไปได้ยินได้ยังไง ก็เหมือนเล่นด้วยกันค่ะ
แบบเหมือนน้องเหมือนน้องคุยต่อหน้าหน้าตูนไหมใช่ไหมวันนั้นน่ะ
ที่ขู่ตัวหนูด้วยกันสามคนตัวหนูอยู่หมู่บ้านเดียวกับลุงวิน
หนูไม่รู้หรอกครับว่าว่าลุงวินแกมีลูกมีเมียหรือว่าหรือก็รู้
รู้อยู่ค่ะแต่ว่าเพื่อนบอกให้หาให้ อ๋อแล้วก็ไม่ได้บอกพี่ชาย
พอซายรู้ว่าลุงวินมีลูกมีเมียแล้วหลังจากผ่านมาสี่เดือน
ตั้งแต่วันอยากกินหมูกระทะ ซายก็เลยอยากอยากตัดอยากจบอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ แกบอกหนูว่า
ที่แรกแกบอกว่าให้มีเซ็กหนูว่าหนูไม่เอานะหนูไม่มีเซ็ก
หนูไม่ชอบหนูรังเกียจหนูไม่ชอบคนแก่หนูไม่อยากมีเซ็กกับปู่
หนูพูดอย่างนี้เลย ใช่ บอกบอกแกอย่างนี้เลยเหรอ กับปู่อะ
บอกทางไหนครับ โทรคุยกัน โทรศัพท์ค่ะ ค่ะ
เพื่อวันนั้นแกพยายามจะบอกว่าให้ซายเนี่ยไปหาแกที่สวนยางพารา
ค่ะ หนูเลยบอกหนูไม่อยากมีอะไรกับ ปู่กับคนแก่
นี่ความจริงเดี๋ยวท่านผู้ชมที่อายุห้าสิบกว่าห้าสิบแปดนี่
ความจริงยังไม่แก่นะ คืออ่าแล้วยังไงครับ

แกก็บอกว่าโอเคไม่ต้องมีอะไรก็ได้ขอแค่พี่ได้นอนกอด
พี่ก็ชื่นใจแล้ว พี่จะไม่ทำอะไรนอกจากนอนกอด
แล้วพี่ก็จะไม่เอาเรื่องที่แบบว่าเอาตังค์ไปใช้ที่ว่าไปกินหมูกระทะไปอะไรพวกนั้นน่ะ
ลุงวินบอกว่าถ้าซายมาหาในคืนนี้เนี่ย ทุกอย่างจบกันไป
ค่ะ ขอแค่นอนกอดก็ได้เงินก็ไม่ทวงคืน ทรายไป ค่ะ
ไหมครับ ไปค่ะ แล้วเป็นยังไง พอหนูไปถึงใช่ไหมคะ
แกก็แบบพยายามมากอดมาหอนมามาจับนมหนูนู่นแล้วก็กอดหอมบอกว่า
ให้พี่เถอะ เพราะว่าเมียพี่น่ะให้กับพี่ไม่ได้เรื่องนี้อะไรประมาณนี้นะคะ
อ่าหนูก็เลยว่าทำไมบอกว่าแค่กอดแค่กอดแล้วจะจบ
แกเลยบอกว่ามาขนาดนี้แล้วให้เถอะสักครั้งก็ยังดี
หนูเลยบอกว่าหนูไม่ยอมอ่าแต่พี่มีพันหนึ่งนะเอาไหม
จะให้พันหนึ่งตอนนี้มีแค่พันเดียวเอาไปก่อนไหม
หนูก็เลยแบบเงียบแล้วหนูก็เลยโทรหาน้องตูนบอกว่ามาตรงนี้หน่อย
สวนยางลุงหน้าสวนยางลุงหนูบอกทีนี้ลุงแกก็เลยแบบว่า
บอกว่าปล่อยหนูอย่ามาจับตัวหนู คือถ้าแบบพูดไม่เป็นพูด
หนูก็ไม่อยู่แล้วหนูก็เลยขับรถออกมา
พอถึงหน้าประตูรั้วลุงอะลุงล็อกไว้ แล้วลุงก็ตามมา
หนูกลัวหนูก็เลยปีนออกเลยค่ะ
ลุงวินให้สัมภาษณ์บอกว่าเรื่องในบ้านในสวนยางพาราเนี่ย
ไม่จริงเลย ไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอย่างที่
อย่างที่ซายบอกเลย ที่หาว่าเขาจะพยายามจะไปลวนลามอนาจารย์
ไปข่มขืนไม่ใช่เลยวันนั้นเนี่ย
ซายทักมาบอกเองว่าขอเงินสามพัน จะนอนด้วย
แล้วก็มาหาที่สวนยาง แต่ลุงวินบอกเอาไปสองพันก่อน
นะ แล้วเดี๋ยว เสร็จสับอะไรเรียบร้อยตามสัญญาเนี่ย
เดี๋ยวจะให้อีกพันหนึ่งแต่สุดท้ายซายไม่ยอม
แล้วทีนี้ก็มาหาว่าเขาเขาทำแบบนี้
ค่ะหลังจากนั้นที่หนูออกมาได้ใช่ไหมคะ
แกยังโทรศัพท์มาโทรมาหาหนูที่แรกพวกหนูแบบว่า
โทรมาไม่มีคนพูดแล้วจะโทรมาทำไมหนูก็วางสายไป
แกก็โทรมาอีกพวกหนูเลยรับสายรับสายแล้วเปิดลำโพงไว้ใช่ไหมคะ
แกก็พูดกับเมียแกว่า เออ พี่น่ะ
จะเอากับมันแล้วแต่ว่ามันบอกว่ามันจะเอาห้าพัน
แต่พี่น่ะมีให้มันแค่พันเดียวมันไม่เอาทีนี้มันก็โมโหให้พี่
แล้วมันก็จกมีดออกมาแล้วมันจะมันจะแทงพี่เขาว่าอย่างนี้
หมายถึงว่าลุงวิน ไปเล่าให้เมียลุงวินฟัง
ใช่ค่ะ เอาแกไม่กลัวเมียแกรู้
ทีนี้หนูก็เลยโทรไปด่าแกว่าทำไมถึงพูดขนาดนั้น
หนูมีมีดตรงไหนหนูไปแค่ตัว
ถ้าหนูจะทำร้ายน่ะทำไมหนูหนูไม่เอาแบบ
เหมือนแบบไม้อยู่แถวนั้นฟาดเลยหนูพูดอย่างนี้
แสดงว่าเมียลุงวินเขาก็รู้เรื่องลุงวิน
รู้ค่ะ แต่แกบอกเมียแกว่า เอ้า พี่ก็พูดเพื่อเพิ่มอรรถรสให้เมียพี่ตื่นเต้นเฉย กับซายอย่างนี้เหรอครับ

อันนี้ข้อมูลจากน้องซายนะครับทุกผู้ชมครับคืออีกมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมลุงวินด้วยนะ
คือเรายังไม่ได้คุยกับลุงวินเพราะว่าหลายเรื่องเนี่ยลุงวินก็จะออกมา
มาให้ข้อมูลที่มันมันไม่ใช่ในมุมที่ที่น้องซายเขาเล่าแต่ว่าซายเขาบอกว่าอย่างนี้
ทีนี้ซายตั้งแต่วันนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่จบอีก
ก็เห็นก็ยังต่อเนื่องก็ยังติดต่อกับลุงวินก็ลุงวินก็ยังโอนเงินมาให้อีก
แล้วสุดท้ายเนี่ย มันไปมีจุด แตกหักตรงไหนลุงวินเขาถึงเอาเรื่องเนี้ย
ไปบอกสื่อแล้วก็เป็นข่าวขึ้นมาครับ คือช่วงนั้นนะพี่หลังจากตรงนั้นคือแบบ
หนูก็แบบเงียบหายไปเลยลุงแกก็พยายามติดต่อด้วยการที่สมัคร
ใหม่มาทักไอจี ทักมาในไลน์ ลุงแกมีแบบหลายเฟสมากพี่
แต่เฟสหลักหลักนะแกมีสองเฟส คือเราบล็อกเฟสไม่ติดต่อแล้ว
แต่ว่าแกก็ เปิดเฟสใหม่สมัครใหม่อะไรใหม่แล้วก็พยายามทักมาตลอด
แต่หนูก็แบบไม่ยืนยันคำขอนะพี่เราก็ไม่ได้ไปคุยไม่อะไร
พอหนูเงียบไปใช่ไหมแกไปโผล่ที่บ้านหนู

ใช่ค่ะ ก็ไปหาพ่อแม่เหมือนแกก็อ้างว่าแกรู้จักกับลุงหนู
หรือว่ารู้จักคนแถวบ้านที่แบบรู้จักกับพ่อหนูอะไรประมาณเนี้ย
ว่าบอกว่า จะมาว่าหนูหนูก็ว่าหนูก็ไม่ได้สนใจอะไรนะพี่
พอเขามาถึงบ้านใช่ไหมเขาพูดคำแรกเลยว่า
เป็นพ่อแม่ภาษาอะไรไม่ส่งลูกเรียน

แล้วก็แบบ ไปพูดโมโอ้อวดว่าเขาเป็นคนมีเงิน
เขาน่ะเป็นแฟนหนู เขาเป็นคนที่หาตังค์เลี้ยงหนูส่งหนูเรียน

ใช่แล้วพ่อหนูก็เหมือนพ่อพ่อหนูไม่พอใจที่พ่อหนู
ก็เลยว่ามึงเป็นใครทำไมมาพูดอย่างนี้

มึงจะมาพูดกับมึงกับกูได้ยังไง
มึงลองทายมาสิว่ากูอายุเท่าไหร่
เพราะหนูเลยว่าทำไมกูต้องถ่าย
เหมือนเหมือนว่ากูไม่ใช่นักตลกอะไรอย่างนี้
ทำไมกูต้องมาถ่ายมึงมึงเป็นใคร
กูไม่สนทั้งนั้นแหละว่าจะเป็นใครถ้าจะมาพูดอย่างนี้อะ
พ่อหนูก็พูดให้มันอย่างนี้แล้วพ่อหนูก็ไล่มันหนีมันก็กลัว

ตอนนั้นน่าจะหมดไปประมาณ สามสี่หมื่นนี่แหละพี่

แล้วพ่อเรารู้ไหมว่าลุงวินเนี่ยให้เงินเรา
ไม่รู้แต่หนูก็พูดให้แกฟังทีหลังเรื่องนี้
คือแกบุกไปที่บ้านแล้วแกก็ไปบอกว่าเนี่ย

สุดท้ายซายเลยมาเล่าให้พ่อฟังว่า

แล้วหลังจากนั้นมันมันจบจบอีกไหมหรือมันยังมีต่ออีก

ถ้าไม่อยากให้ไปยุ่งก็ต้องคบกับมันต่อ
แล้วพ่อพ่อเราว่ายังไงวันนั้นนะครับ

พ่อหนูก็แบบก็เงียบไม่คุยกับหนู

แล้วหลังจากนั้นซายก็ยังติดต่อกับลุงวินเหมือนเดิมนี่แหละ

แกไม่ยอมเลิกแกก็ตื้ออยู่ตื้ออยู่

เอาเงินไหมเดี๋ยวโอนให้เอาเงินไหมเดี๋ยวโอนให้

จนสุดท้ายไปสิ้นสุดช่วงธันวาคมใช่ไหมที่ซายเล่าให้พี่ฟัง

ก่อนที่ลุงวินจะจะเป็นจุดแตกหักแล้วก็ไป ร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน

ลุงแกก็แบบที่แรกหนูก็แบบ ตอนก่อนมาทำงานที่อุดรประมาณ ห้าเดือนสี่เดือนก่อน

หนูก็ไม่ได้ติดต่อกับแกเพราะว่าหนูมาทำงานที่อุดรหนูก็แบบว่าเออ
หนูก็มาหาตังค์หนูอยากหยุดเรื่องที่อยู่ที่บ้านไงพี่หนูก็หนีมาใช่ไหม

หนูไม่ชอบที่แกแบบชอบแบบขี่รถไปบ้านแล้วก็แบบไปถามหาว่าบ้านหนูอยู่ไหนหนูอยู่บ้านไหมหนูทำอะไรยังไง
แบบไปถามแบบคนที่อยู่แถวบ้านหนูอะเพื่อนบ้านอะไรประมาณเนี้ย
หนูอึดอัดแต่ว่าหนูต้องแอบต้องซ่อนแกตลอดเวลาแกมาอย่างนี้นะ
ทีนี้แบบ เราพอเรามาอยู่อุดรใช่ไหมพี่เหมือนแบบว่าหนูแบบ
หนูคบกับคนคนหนึ่งอย่างนี้มีแฟนอะไรประมาณนี้
แต่ตอนที่เราตั้งแต่เราเจอลุงวินนี่เราไม่มีแฟน
ไม่ค่ะพอหนูไปอยู่อุดรแล้วหนูมีแฟนใช่ไหมคะ

เขาก็ขยันหานะจนเจอเฟสคนนู้นเฟสคนนี้อย่างเงี้ย

อยู่ด้วยกันเธอไม่เคยไปยืมเงินใคร

เธอก็ไม่ใช้เธอหาได้เธอค่อยใช้
ทำไมเธอต้องไปติดหนี้คนอื่นอะไรประมาณนี้พี่

ทำให้หนูเลิกกับแฟนหนูก็ทักหนูก็ปลดบล็อกหนูก็ไปด่าเขาอืม

คือพอพอลุงวินทักไปหาแฟนเราในตอนนั้น
ว่าเราเนี่ยไปยืมเงินเขาใช้เงินมาซะ
แฟนเราก็เลยเข้าใจผิดแล้วก็เลยเลิกกับเราไปเลย

เราก็เลยโทรไปหาลุงวินโทรไปด่าลุงวิน
ไม่ค่ะหนูปลดบล็อกเฟซไปแล้วว่าทำไมต้องเป็นผู้หญิง

เอ้า คนเป็นหนี้ก็ต้องมาใช้สิ

พี่หาตังค์ให้ใช้ตั้งเยอะ ทำไมไม่เห็นใจพี่บ้าง
หาตังค์ให้ใช้แต่ไปนอนกับคนอื่น

แกเคยพูดบอกว่าถ้าหนูมีแฟนหรือหนูเอาผัวน่ะ
แกจะเลิกยุ่งไปเลยแกจะมาจะมาผูกแขน

หนูก็เลยว่าก็หนูมีแฟนแล้วทำไม
ทำไมพี่ยังไม่เลิกยุ่งหนูก็ถามอย่างนี้

ที่แบบไปคบกับเด็กน้อยบ้านนู้นบ้านนี้อย่างนั้น

เอารูปมาให้ดูว่าถ่ายว่าอยู่กับผู้ชาย

คือฟังฟังแล้วมันก็ฟังแล้วมันก็จะมันก็จะ วนๆพันๆกันอยู่กับเรื่องราวลักษณะแบบนี้นะ

คือสุดท้ายเนี่ยซายบอกว่าครั้งล่าสุดเนี่ย
ช่วงกลางเดือนธันวาคมเนี่ยลุงวินก็โอนมาให้อีก

ช่วงที่เราที่อยู่ที่ตัวเมืองอุดร

เพื่อจะให้ซายเนี่ยกลับมาที่บ้าน

เขาบอกว่าที่บ้านหนูมีมีบุญกระถิ่นหรือบุญอะไรนี่แหละ
แล้วมันแตกหักยังไงตรงนี้จนกระทั่งลุงวินถึงบอก
ถ้างั้นร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อแล้วเป็นข่าวดังขึ้นมาดีกว่า

ท่านผู้ชมครับต่อกันเลยนะฮะ
คือหลังจากวันนั้นช่วงกลางเดือนธันวาคมเนี่ยที่เป็นจุดแตกหัก
ซายบอกว่าพอมีปัญหาเรื่องที่ว่าลุงวินโทรไปแล้วก็ไปป่วน
แล้วก็จนแฟนทรายคนนั้นเนี่ยต้องขอเลิกไปใช่ไหมครับ

อย่าไปอยู่ที่อื่นเลยกลับมาบ้านเรา
เดี๋ยวให้เงินสามพันใช่ไหมครับ ใช่ไหม หรือว่า คือเงินนั้นอะ
แกบอกว่า จะให้แบบว่ากลับมาบ้านจะเอาเท่าไหร่
บอกว่าสี่พันอืมถ้าจะเอาสี่พันต้องทำสัญญานะ
ทำสัญญาด้วย เพราะว่ากลัวหนูไม่กลับไงพี่
แล้วหนูทำไหมครับ หนูก็เขียนหนูก็ทำ
แต่แกโอนให้สามพันวันนั้นน่ะ เขียนเป็นยังไงส่ง
เป็นตัวหนังสือค่ะแล้วก็ถ่ายรูปไปให้แก
เขียนใส่กระดาษ ค่ะมีชื่อหนูมีวันที่ที่ โอน
แล้วก็ถ่ายรูปไปค่ะแล้วเรากลับไหมครับไม่ค่ะ
ก็ไม่กลับอีก ทีนี้ก็เป็นจุดแตกหักอะ อืม ครับ
ลุงวินแกก็ไปร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน อืม
บอกว่าเนี่ยโอ้โหโอนเงินให้กับหญิงสาวคนนึง
เฉลี่ยเดือนเท่าไหร่เนี่ยลุงหวินโอนให้เนี่ยอะพี่หวินโอนให้เนี่ย
บางบางอาทิตย์ก็ได้ถึง สามพัน บางอาทิตย์
บางครั้งก็แบบว่าสองอาทิตย์แกค่อยให้ครั้งหนึ่งอย่างนี้ก็มี
เฉลี่ยแล้ว เหรอ บางครั้งก็ให้ถี่ถี่ก็มีนะพี่
ให้ถี่ให้แบบเป็นแบบเก้าร้อยห้าร้อยอย่างนี้ สักเดือนละ
สักเดือนละแปดพันได้ไหมครับเฉลี่ยแล้วครับถ้าเกิด
ห้าพันแปดพัน อ่าตีสักแปดแปดพันไหม ห้าพันแปดพัน
หรือเอาห้าพัน มีบางเดือนเป็นหมื่น บางเดือนไม่โอนเลยเพราะห่างกัน
เอาเฉลี่ยห้าพันถ้าพฤษภาหกสี่มาถึงพฤษภาหกห้า
สิบสองเดือน มิถุนาก รกฎาสิงหาอะสิบเก้าเดือน ห้าพันคูณสิบเก้า แล้วก็บวกหกเดือน
ก็เกือบแสน อันนี้เอาแบบเฉลี่ยทุกเดือนนะแต่ว่าตัวตัวเลขแค่ห้าพัน
ซึ่งซายบอกว่าความจริงแต่ละเดือนบางเดือนมันก็หายกันไปนานนั่นแหละ
เอาเป็นว่าตัวเลขเนี่ยไม่ตรงกันลุงวินบอกว่าเกือบสองแสน
ซายบอกว่ามันแค่ประมาณแสนต้น ณวันนี้เนี่ยอยากจบยังไง ค่ะ
ทนายรณรงค์ดูแล้วต้องคือทางซ้ายเขาบอกเขาอยากจบ
แล้วเมื่อวานคุยกับลุงวินบอกเงินก็ไม่เอาก็ได้แต่ว่าล่าสุดเพิ่งโทรมาทวงเงิน
ส่งข้อความมาทวงเงินสี่พันบาทที่ให้ครั้งล่าสุด ครับ
ซึ่งซายบอกว่าโอนแค่สามพันเนี่ย ตกลง ลุงวินเคยบอกจะฟ้องช่อโกงใช่ไหมซาย ครับ
ค่ะ อ่ายักยอกทรัพย์ค่ะแต่ไปเช็คแล้วยังไม่ได้ไม่ได้ฟ้องอะไรหรอก
ไอ้ยักยอกเนี่ยมันคงไม่เข้าหรอกนะครับมันคงไม่เข้าหรอก
ลุงวินรับสายแล้วเหรอ ลุงวินเหรอไหนลองรับสายหน่อย
คุยกับคุณภาคภูมิหน่อย สวัสดีครับ เออครับผมจะโทรมาเบอร์นี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ลุงวินไหมครับ นี่คุณคนที่สามนะครับไม่ใช่ครับ
อันนี้เอาขอขออภัยครับขออภัยครับขออภัยครับเอ๊ะนี่ เอ๊ะ
อันนี้ใช่ใช่เสียงลุงวินไหม แต่ห้าหนึ่งนี่ ให้คนอื่นรับค่ะ อื่นรับ
เบอร์เบอร์นี้ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ค่ะเบอร์ดูการโทรมันน่าจะดูการโทร
แต่แต่มันลงท้ายห้าหนึ่งแต่ซายบอกหนึ่งห้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์กันอีกทีนึง
คือท่านผู้ชมถ้าไม่จบเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีในในรายการนะ ทนายรณรงค์
มันมีอันหนึ่งนะที่คุยกันมาเพราะงั้นเราต้องระมัดระวังเวลาที่เราไป
คือบอกอย่างหนึ่งนะผู้ชายจะไปเปย์ผู้หญิงจะไปเปย์ถ้ามันให้ด้วยเสน่หา
มันก็เอาคืนไม่ได้ แต่ในมุมหนึ่งอันนี้ต้องน้องต้องระวังให้มากกว่านี้ ครับ
อันนี้ที่พี่บอกอะใช่ว่ามันเอาคืนกันไม่ได้แต่มันจะมีผู้ชาย
มันจะมีผู้หญิงบางคนที่ตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยความรุนแรง พอวันพอเราโดนหลอกเสร็จปุ๊บ
กฎหมายทำไม่ได้กฎแห่งกรรมหรือทำเองเลย หนึ่งในอาชญากรรมที่ก่อขึ้นมาเป็นเรื่องหึงหวงนะ
เรื่องหึงหวงนี่คือเรื่องแรกเพราะคนจะเป็นเวลาคนกระทำความผิดเขาหน้ามืด
เขาไม่ได้คิดถึงเหตุผลอะไรเลย คือวันนี้ที่เราดูอยู่อาจจะมีหลายมุมมองอะใช่
แต่ ลุงหวินยังถือว่ายังเป็นคนดียังมาหาสื่อ ไม่ได้ไปใช้วิธีการอื่น
แต่มันมีหลาย ๆ คนที่ไปใช้วิธีการอื่น เยอะมาก คนพวกนี้ไม่ได้คิดอะไรนะครับ
เพราะมันเป็นเรื่องหึงหวง มันเป็นเรื่องที่เกิดจากอารมณ์
ประเด็นว่าลุงวินไปเอาภาพที่อ้างว่าเป็นภาพเปลือยของน้อง
ไปส่งต่อคนนู้นคนนี้เนี่ยอันนี้ยิ่งต้องระวัง
คือทรายอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้ถือว่าเขาผิดไหมฮะเขา
เขาก็รู้ว่าเขาจะไม่ไปหาลุงวินหรอก
แต่เขาก็ให้ลุงวินเนี่ยโอนเงินมาให้หรือจะลุงวินโอนให้เองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อย่างนี้ถือว่าผิดไหม คือลักษณะมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นการฉ้อโกง
มันไม่เข้าช่อโกงเลยอะ มันเป็นการให้โดยเสน่หาอืม

แต่จะเอาเงินมาหรืออาจจะมีเหตุอะไรก็แล้ว

ซายวันนั้นที่ซายบอกครั้งแรกที่ที่ซายมาออกมาตอบโต้ลุงวินครั้งแรกเลยอะ
ซายบอกเดี๋ยวโอน โอนเงินคืนให้ก็ได้เดี๋ยวให้เดี๋ยวใช้เงินคืนให้ก็ได้เดือนละพันสองพัน
หนูเคยบอกแกว่าหนูเหนื่อยหนูอยากจบเรื่องนี้
ถ้าจะเอาตังค์คืนอะคือหนูจะคืนให้แต่หนูจะคืน
หนูจะคืนแค่หนูจะหาคืนแค่เดือนละพันหรือสองพันเพราะหนูมีปัญญาหาแค่นี้
แล้วนะวันนี้จะคืนกันไหม ไม่คืนแล้วค่ะแกบอกว่าแกยกให้แล้วอะ
บอกเมื่อวานใช่ไหมครับที่ไปที่บ้าน
เพราะฉะนั้นชายก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ไม่คืน
แกว่ายกให้ติดตัวไปเลยแกพูดอย่างนี้ อ้าว
แล้วยังติดใจอะไรไหมลุงวินครับคือถ้ายังไงถ้าแหมวันนี้เราคงติดต่อไม่ได้
แต่ว่าถ้าคุยกันเมื่อวานนี้แล้วจบตรงแบบนี้ที่ลุงวินบอกว่าก็จบกันไป
เงินก็ไม่เอาคืนถ้าตรงกันกับที่ซายเขาบอกนะครับ
ก็ถือว่ามันก็คงจะจบกันไปแบบนี้ ครับ
แต่ซายเองก็ต้องเข้าใจนะว่าความจริงก็ต้องคิดถึงเรื่องของครอบครัวของของลูกของเมียเขาด้วยนะ
ตั้งแต่แรกเรา เรารู้สึกว่าเรามันให้บทเรียนอะไรกับชีวิตเราบ้างไหมเนี่ยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

สงสารแกบ้างไหมหรือว่ายังไงเรื่องราวมันชีวิตมันวุ่นวายขนาดนี้เนี่ย
หนูสงสารเมียแกนะ แต่ว่าหนูก็แบบว่า หนูก็กลัวพ่อแม่หนูรู้เหมือนกันนะพี่
เราก็ต้องแบบว่าถ้าแกไม่จบเราก็ต้องเล่นต่อไงพี่
เราก็กลัวเหมือนแบบว่าพ่อแม่รู้เหมือนกัน
ที่เราแบบไปเอาตังค์เขามาใช้แล้วอย่างนี้นะพี่
แล้วถ้าเจอเคสแบบลุงวินอีกเราจะทำยังไงเนี่ย
หนูก็ไม่ติดต่อเลยพี่หนูก็ไม่เล่นด้วยแล้วแหละ

ลุงวินแกเคืองไปว่าแกเหี่ยวอะไรหรือเปล่า
พี่ก็แกตัวเล็กเอง
แล้วอะไร ไปว่าแกตัวเล็กอีกเดี๋ยวก็โดนอีก อ่าแกตัวเล็ก

มีอะไรใหญ่อยู่
คือลุงลุงวินครับคือวันนี้ผมพยายามติดต่อลุงวินจริงนะครับ
ไม่ได้พูดคุยกันนะฮะแต่ว่าคุณภูริพัฒน์บุญนินไปที่บ้านลุงวินเมื่อวาน
ได้เจอกับซายมีภรรยาลุงวินอยู่ด้วย
ลุงวินบอกว่าพอละจบขอจบจริง
เงินก็ไม่เอาคืนที่น้องซายเขาบอกว่าเขาได้ยินแบบนี้

สุดท้ายเนี่ยผมว่ามันเป็นข้อคิดสำหรับทุกฝ่ายเลยนะ

ส่วนใหญ่จะอายกันแต่ลุงหวินที่เป็นเคสพิเศษนะกล้าเปิดหน้าออกมาเลย
มุมหนึ่งมันเป็นการให้โดยความอยากให้นะตอนนั้นเอง
ของผู้ชายหนุ่มจะอายุเท่าไหร่ไม่ทราบได้แต่เมื่อให้ไปแล้ว
แล้วสาวเขาไม่รักก็ควรต้องรู้ตัวเองรู้ว่าอายุตัวเองอายุเท่าไหร่แล้ว
จะเข้าวัดสวดมนต์หรือยังไงก็ไปทำของเขา
อายุห่างกันสามรอบอะรุ่นหลานนะไม่ใช่รุ่นลูก
พอโดนเด็กเขาทิ้ง ก็ต้องรู้ตัวว่าไอ้ที่จ่ายไปแล้วเนี่ย
ถือว่าเป็นค่าคุยกันแล้วกัน ควรทำใจสวดมนต์บ่อยๆ
เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองหลังจากนี้ ส่วนในมุมหนึ่งของเราก็คงต้องเอาไว้เป็น
กรณีของชีวิตที่ว่าอย่าไปให้เจอเหตุการณ์อย่างนี้หรือว่าอย่าไปทำกับใครแบบนี้อีกเหมือนกันนะ
อาจไม่โชคดีเหมือนเจอลุงหวิน อ่านะอะ
ขอให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนนะครับวันนี้ขอบคุณที่มาพูดคุยกันนะฮะ
ขอบคุณทนายรณรงค์ด้วยครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับหมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพรุ่งนี้พบกันบ่ายสามครึ่งครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง